เอาคุณผู้ชมคะข่าวต่อไปหนักกว่าเดิมอีกค่ะ
มันยังวนเวียนกันอยู่นะลูกฆ่าพ่อพ่อฆ่าลูกลูกเขยพ่อตาแม่ยาย
ตัดสินใจจบปัญหาด้วยการคว้ามีดเสียบท้องลูกเขยไส้ทะลักตายคาบ้านเลยค่ะ โอ้โห
ตำรวจสภนาด้วงจังหวัดเลยพร้อมกับแพทย์เวรก็ต้องเข้าไปชนะสูตรพลิกศพนายวาสุปัญญาวัย ห้าสิบหก ปีค่ะ
นายวาเนี่ยมีบาดแผลถูกแทงด้วยมีดปลายแหลมยาวกว่าหนึ่งฟุตเข้าที่สีข้างขวาหนึ่งครั้ง
ทะลุมาจนถึงหน้าท้องทำให้ไส้ทะลักแล้วก็เสียชีวิตอยู่ในบ้านพักหลังหนึ่งในตำบลท่าสวาทค่ะ
ผู้ก่อเหตุก็ไม่ใช่ใครที่ไหนพ่อตานั่นแหละค่ะ
นายประนอมพรมมาลาศรีวัย หกสิบสี่ ปี ก็นั่งรอมอบตัวกับตำรวจในสภาพที่มึนเมา
สอบสวนได้เรื่องมาว่าพ่อตากับลูกเขยเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาโดยตลอดทะเลาะกันเป็นประจำค่ะ
ทีนี้วันเกิดเหตุพ่อตาเนี่ยกินเหล้าบ้านญาติที่อยู่ห่างออกไปไม่ไกล
ลูกเขยเนี่ยกินเหล้าอยู่ในบ้านที่เกิดเหตุ จากนั้นพ่อตาเดินเข้ามาในบ้านของลูกเขย ใช้ให้ลูกสาวตัวเองบอกว่า
เอ้ยไปหาอะไรให้พ่อกินหน่อยสิ
ลูกเขยไม่พอใจมาใช้เมียเขา ก็เลยทะเลาะกันมีปากเสียงกันเกิดขึ้น ครับ
พ่อตาก็เลยจบปัญหาด้วยการคว้ามีดปลายแหลมเสียบเข้าไปที่สีข้างขวาทะลุหน้าท้องลูกเขยจนไส้ทะลัก
เสียชีวิตทันทีเลยค่ะ ตำรวจก็เลยควบคุมพ่อตาไปสอบปากคำที่สพนาด้วงนะคะ
แจ้งข้อกล่าวหาฆ่าคนตายโดยเจตนาก็ต้องเตรียมนำเดินคดีต่อไปละค่ะ